ดูเรื่องของภัยธรรมชาติกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ตอนนี้ต้องเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ให้ดูแล

เพราะว่าปีนี้คาดว่าไฟป่าน่าจะรุนแรงนะคะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งดับไฟไหม้ย่าข้างทาง
ลุกไหม้แล้วก็เกือบจะลามเข้าบ้านเรือนประชาชน
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุดับเพลิงเทศบาลเมืองกาลสิน

โดยไฟกำลังจะลุกลามเข้าบ้านเรือนประชาชนอยู่แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที

พอลมพัดมาแรงก็เลยทำให้ไฟติดขึ้นมาอีกรอบ

โชคดีนะคะมีประชาชนขับรถผ่านไปมาเห็น
แล้วก็เกรงว่าไฟจะลุกลามเข้าบ้านเรือน
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดับไฟค่ะ
ส่วนที่บริเวณถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสอง
ขาเข้าตัวเมืองจังหวัดนครราชศรีมาพื้นที่อำเภอคง
พบกลุ่มควันลอยปกคลุมพื้นผิวถนน
จากการจุดไฟเผาต่อสั่งข้าวของเกษตรกรในพื้นที่นะคะ
รถที่สัญจรผ่านไปมาบนถนนเนี่ยเดือดร้อนเลย
เพราะว่าต้องเปิดไฟหน้ารถทัศนวิสัยมองเห็นลำบากค่ะ
บางคันถึงกับต้องจอดรถข้างทางเลยเพราะว่ามองไม่เห็นทางจริง
คือควันเนี่ยปกคลุมทางปกคลุมทัศนวิสัยเป็นระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรเลยนะคะ
ตรวจสอบพบว่าช่วงนี้เนี่ยเกษตรกรมีการลักลอบจุดไฟเผาตอซังข้าว
เนื่องจากเป็นช่วงที่ชาวนาส่วนใหญ่เริ่มไถนาปรับสภาพหน้าดิน
เพื่อรอการเพาะปลูกข้าวนาปีค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตากตอนนี้นายชัยพฤกษ์เทียนทานรัก

ในอำเภอแม่สอดได้เรียกประชุมผู้บริหารท้องถิ่นและอาสาสมัคร
เพื่อเน้นย้ำให้ดูแลเรื่องไฟป่าอย่างเคร่งครัด
เพราะคาดว่าปีนี้ไฟป่าน่าจะรุนแรงค่ะ
รวมถึงยังออกมาเตือนประชาชนด้วยนะคะว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ย
ห้ามเผาคือหลายคนก็จะมีการเผาหน้าดินบ้างเผาป่าบ้างนะคะ
หาของป่าก็มีเหมือนกันต้องระวังเด็ดขาดเลยนะคะ
ถ้าเจอว่ามีใครฝ่าฝืนเนี่ย
โทษถึงขั้นจำคุกแล้วก็ปรับตามกฎหมายด้วย
รวมถึงได้มีการเรียกประสานฝั่งพม่าหารือแก้ไขปัญหาการเผาป่าอย่างเป็นระบบอีกด้วยค่ะ